แล้วก็วันนี้มีการประชุมคอรมอด้วยนะ
ก็ต้องติดตามว่ามาตรการอะไรต่างจะออกมาอย่างไร
รวมถึงตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด
รายใหม่จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
วันนี้แอบปาดเหงื่อเล็กหลังจากที่เมื่อวาน

แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นนะฮะข้างคุณอาริยา
ก็จะเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ทางสบคแถลงไว้เมื่อวานนี้
ในช่วง สิบเอ็ด นาฬิกานะครับแล้วก็ข้อมูลที่ออกมาในช่วงบ่าย

ก่อนที่วันนี้จะไปฟังคำแถลงจากคุณหมอทวีสิน
จากปากของคุณหมอเวลาสักประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
ใช่ค่ะ นะครับตามเวลาเดิมอันนี้ข้อมูลเมื่อวานนะฮะ
ตัวเลขที่เห็น เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับ คือผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ในบ้านเรา
ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ก็มีการตรวจค้นเชิงรุกกับแรงงานต่างด้าว
อันนี้สามารถพบแรงงานต่างด้าวถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายที่ติดเชื้อโควิด
คุณหมอทวีสินก็ย้ำว่านี่คือการตรวจค้นเชิงรุก
ใช่ทีนี้ตัวเลขเนี่ยคุณผู้ชมมันก็เลยออกมาสูงขึ้นทุกวัน
ใช่ค่ะมันก็เลยตัวเลขเยอะหน่อยนะครับ
สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย
ก็นับเป็นผู้เสียชีวิตรายที่หกสิบห้าของประเทศนะครับ

แต่เพราะเป็นการตรวจค้นเชิงรุกแรงงานอยู่ในสถานที่แออัด
เมื่อไหร่ที่มีการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกแบบนี้
ตรวจหาเชื้อจนเจอแบบนี้จำนวนก็มากขึ้นไปเรื่อยนะครับ
ซึ่งหากสามารถคัดแยกคนติดเชื้อออกจากคนไม่ติดเชื้อได้
รอสักนิดหนึ่งตัวเลขอาจจะลดลง

เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมออกมาว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่
เพิ่มอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ รายในพื้นที่ของจังหวัดเดียวนะฮะคือสมุทรสาคร
โดยเป็นคนต่างด้าวจากการตรวจค้นแล้วก็ค้นหาเชิงรุกสามร้อยเก้าสิบราย
ยอดของ สี่ร้อยเจ็ดสิบ รายมันจะมารวมวันนี้ให้คุณ

มันจะมารวมในการแถลงข่าวของสบคประจำวันที่ห้ามกราคมวันนี้
ส่วนข่าวที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลว่าคนในโรงงานติดนับพันอย่างนี้
ก็ต้องจับตามองว่าสคบจะเอาตัวเลขเหล่านั้นมาสรุปให้แน่ชัดอย่างไร
เพราะบางคนบอกโอ้วันนี้จะมีตัวเลขหลักพันหรือเปล่าทะลุพันหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้เรื่องของนี่ครับการล็อกดาวน์ภาคตะวันออก
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ระบุนะฮะบอกว่าผมต้องขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและที่ประชุมสบ
เพราะเมื่อวานนี้เขามีการประชุมใหญ่กันใช่ไหม

ที่ตัดสินใจตามข้อเสนอแนะของผมและกระทรวงสาธารณสุข
ในการที่จะล็อกดาวน์ ห้า จังหวัดที่มีตัวเลขการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จำนวนมาก
และมีความเสี่ยงสูง ห้า จังหวัดก็ได้แก่สมุทรสาคร
แล้วก็สี่จังหวัดภาคตะวันออกคือชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ในเรื่องของการให้งดการเดินทางเข้าออกยกเว้นเหตุจำเป็น
แล้วก็เมื่อเช้านี้เองคุณผมได้โทรไปสัมภาษณ์คุณสาธิตปิตุเตชะ
จริงท่านก็ต้องเข้าประชุมคอรมอใช่ไหมนะครับ
แต่ทีนี้ฮะก็ให้เวลาในการที่จะสัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เรื่องของความชัดเจนว่าใช้คำว่าล็อกดาวน์ได้หรือไม่นะครับ
คือคุณสาธิตปิตุเตชะก็อธิบายมาแบบนี้นะครับบอกว่า
การล็อกดาวน์เนี่ย คือผมใช้คำนี้ในการเสนอท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
เสนอไปว่าต้องล็อกดาวน์ต้องปิดกั้นพื้นที่ต้องควบคุมการเดินทางเข้าออก
แต่ว่าทางสบคหรือว่าทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
จะมีประกาศใช้คำอื่นใดก็ต้องรอแต่ใช้หลักการเดียวกัน
คือล็อกดาวน์ปิดกั้นพื้นที่นะครับก็ต้องรอให้ทางจังหวัดเขามีการประกาศ
คาดว่าจะมีรายละเอียดออกมาภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เพราะตอนเช้าเนี่ยคุณทางรัฐมนตรีช่วย
บอกว่าเดี๋ยวจะประชุมคอนเฟอร์เนสกับทางด้านของสี่ผู้ว่า
ทั้งผู้ว่าภาคตะวันออกชมบุรีระยองจันทบุรีและตราด
แล้วก็รองผู้ว่าของสมุทรสาครด้วยนะฮะ
ทีนี้ครับถามว่าถ้าล็อกดาวน์ปิดกั้นพื้นที่หลักปฏิบัติจะเป็นอย่างไร
ก็ต้องตั้งด่านครับด่านฝ่ายความมั่นคงที่มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ
มีอสมมีมหาดไทยมีตำรวจมีทหารช่วยกันดูแลในเรื่องของการตั้งด่านตรวจ
กรองรอยต่อจังหวัดนะฮะปิดการเข้าออกข้ามจังหวัดเลย
ถ้าฝากฝั่งอีสานจะเดินทางเข้าภาคตะวันออกก็ต้องไปปิดทางปราจีนบุรีนะครับ
ถ้าจังหวัดอื่นจะเข้าออกฝั่งตะวันออกก็ต้องไปปิดกั้นที่มอเตอร์เวย์กับบุรพาวิถี
แต่ทีนี้พอฟังถึงตรงนี้นะคุณสืบสกุลมันก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าฉันจำเป็นน่ะ
ฉันจำเป็นต้องเดินทางผ่านจังหวัดตรงนี้ฉันจะทำยังไง
ฟังเสียงของรัฐมนตรีช่วยหน่อยในเรื่องของหลักการการล็อกดาวน์ห้าจังหวัดนะครับ มติเนี่ยก็เป็นไปตามข้อเสนอของผมแต่ไม่แต่อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าล็อกดาวน์หรือไม่อย่างไรแต่ว่าจะต้องปิดกั้นการเดินทางในส่วนนี้แต่ผมใช้คำว่าล็อกดาวน์ของผมครับ เพราะฉะนั้นสบคจะใช้คำพูดอะไรก็ตามแต่มติเมื่อวานเนี่ยเป็นไปตามข้อเสนอที่ผมเสนอและท่านนายกก็เห็นชอบตามนั้นไม่มีใครทักท้วงครับ ครับ
รัฐมนตรีช่วยครับผมขอถามข้อมูลที่ตอนนี้มันออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลครับเกี่ยวกับคนของโรงงานทั้งที่สมุทรสาครที่ชลบุรีที่มีผู้ติดเชื้อหลักพันนะฮะแบบเป็น
เป็นคนโรงงานนะครับอันนี้มีข้อมูลได้รับรายงานยังไงบ้างครับ
ก็ยังมีการเคลื่อนตัวของแรงงานต่างด้าว ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคง
ซึ่งเราขอความเห็นใจไปแล้วแต่ก็เข้าใจได้ว่า อาจจะไม่ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือในส่วนของสมุทรสาครเนี่ยเวลาโรงงานเขาไม่รับ คนงานเนี่ย
มันก็จะมีการเคลื่อนตัวจากโรงงานหนึ่งไปอีกโรงงานหนึ่ง
แต่ขณะนี้ตัวโรงงานเขาให้ความร่วมมือในการที่จะกักทุกคนที่อยู่ในโรงงานเขา
แยกระหว่างผู้ไม่ติดเชื้อกับติดเชื้อออกจากกัน
แล้วก็กักให้ครบ สิบสี่ วัน แล้วก็ดูแลผู้ป่วยด้วย
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันมากขึ้นกว่านี้ต้องเข้มข้นมากกว่านี้ครับ
ก็ที่สัมภาษณ์หลักนะที่ผมโทรคุยกับคุณสาธิตเนี่ยนะ
ถ้าทางคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดของทั้งห้าจังหวัดเนี่ย
ออกคำสั่งหรือการประกาศออกมา
แต่วันมีมาตรการเรื่องของการปิดกั้นพื้นที่

ทางรัฐมนตรีช่วยบอกต้องดูสถานการณ์ต่อเนื่อง

และคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
เสนอสบคก็เราดูว่าสบคจะพิจารณาอย่างไรต่อ
ส่วนที่เมื่อกี้ถามเรื่องของคนในโรงงาน
การเคลื่อนย้ายแรงงานท่านสาธิตก็ยังเป็นห่วงอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็อีกประเด็นนึงคือเอ๊ะแล้วคนทั่วไป
เมื่อกี้ที่ฉันถามไว้ว่าจะเดินทางผ่านจังหวัดได้ไหม
เรื่องของการเดินทางเข้าออกจังหวัด
คือถ้าเกิดว่าจำเป็นเนี่ยคุณสามารถทำได้

หรือถ้าเกิดว่ามีเอกสารยืนยันว่า
ฉันจำเป็นจะต้องเดินทางผ่านจริง
อันนี้ก็มาใช้ยืนยันได้เหมือนกัน
ส่วนเรื่องของบริการขนส่งสาธารณะ
อันนี้ยังทำได้นะคะคุณผู้ชม
แต่จะต้องมีการโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ
โหลดแอปนี้มาเพื่ออะไรอย่างน้อยสามารถจะได้ติดตามได้
ตรวจสอบไทม์ไลน์ว่าเดินทางไปที่ไหนได้

คุณโหลดหรือยังคุณอริยาผมก็โหลดกันแล้ว

แม้ว่าตอนนี้จะมีคำสั่งให้ปิดผับปิดบาคาราโอเกะใช่ไหม
แต่กรณีที่มีผู้ติดเชื้อโผล่อยู่ที่สารบันเทิงเชียงใหม่เนี่ย
คุณสาธิตก็บอกเรื่องนี้คุณอนุทินรัฐมนตรีได้รับทราบแล้ว
แล้วก็กังวลแล้วก็ถามว่าปัญหามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็เป็นช่วงของการเคาน์ดาวน์ปีใหม่นะ

ส่วนทางด้านของรองนายยกวิศนุเครืองาม
ก็ได้พูดถึงประเด็นของการล็อกดาวน์เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามกรณีที่
นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข

เนื่องจากเรื่องนี้ต้องนำเข้าที่ประชุมคอรมอนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นำเข้าที่ประชุมสบคไปเรียบร้อยแล้ว
เช้าวันนี้ต้องมีการพูดคุยกันในที่ประชุมคอรมอ
รองนายกวิศนุก็เปิดเผยแบบนี้
ก็ต้องดูก่อนอยู่ที่ที่ประชุมด้วย
แต่เรื่องของความเข้มข้นในมาตรการสำหรับ ห้า จังหวัดเนี่ย
ก็ต้องมีการพิจารณาของทั้งสบคและก็ของทั้งห้าจังหวัด
ส่วนการล็อกดาวน์ประเทศหรือการประกาศเคอร์ฟิลล์หรือไม่นั้น
ก็ต้องดูก่อนว่าตอนนี้เราใช้มาตรการ
ในการดูแลความปลอดภัยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า

ตอนนี้เราเข้มข้นอยู่ที่ระยะหนึ่ง

ก็ต้องดูว่าถ้าเราต้องประกาศ
กระดับมาตรการเป็นระยะสองระยะสามเนี่ย
ก็จะมีการประกาศคำสั่งอะไรต่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ฟังเสียงของรองนายยกวิศนุในการชี้แจงเรื่องนี้หน่อยครับ
แล้วระยะที่สองเราเราประเมินจากอะไรครับท่านรองครับ
ประเมินจากจำนวนผู้ติดเชื้อที่มีมากขึ้น

แล้วก็จุดที่เป็นสีเหลืองและสีส้ม
ได้เปลี่ยนไปเป็นจุดสีแดงมากขึ้น
แล้วก็ใช้คำว่าทวีความรุนแรงรวดเร็ว
ถ้ามันยังช้าอยู่สิบสี่วันยี่สิบแปดวันอะไรยังยังพอจะคุมอยู่
แต่ถ้าหากว่ามันเดินพลึบพลึบพลึบพลึบพลึบวันนี้สองร้อยพรุ่งนี้สี่ร้อยมะรืน
หกร้อย แต่อย่างนั้นก็แปลว่าเตรียมตัวได้แล้วครับ
มีการชี้แจงเพิ่มเติมสำหรับระยะที่๑
ก็คืออำนาจก็อยู่ที่สบคและผู้ว่าตามพรบควบคุมโรคติดต่อ
แต่ถ้าเราเข้มข้นถึงมาตรการระยะที่สองเนี่ย
เขาบอกแบบนี้เป็นการเรียกอำนาจกลับคืนมา

อันนี้รองนายกวิศนุพูดถึงข้อกฎหมายนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็พูดถึงเรื่องของการประชุมคอรมอ

ท่านบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะจะมีการพิจารณาขยายเวลา
ประกาศพรกการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉิน ครับ
ก็จะมีเรื่องนี้พรกฉุกเฉินอย่างเดียว
แต่ท่านไม่ได้ตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ห้าจังหวัด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
เพราะว่าหลังการประชุมคอรมอลเนี่ย
ต้องมีการออกมาชี้แจงออกมาให้สัมภาษณ
ออกมาแถลงของนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ

เขาบอกว่าเกิดความสับสนเรื่องการอนุญาต
ให้นั่งรับประทานในร้านอาหารในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จริงคุณเพราะว่าตอนแรกเมื่อวานข่าวเที่ยง
ยังนำเสนออยู่เลยว่าไม่ให้นั่งทานที่ร้าน
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงหกโมงเช้า
ใครที่ไปซื้ออาหารที่ร้านในช่วงเวลานี้
คือคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ
กรุงเทพมหานครคุณที่เขามีคำสั่งออกมา

แต่ทีนี้ครับทางด้านของนายยกรัฐมนตรีเนี่ย
เห็นเขาว่านะคือนายกรมตรีก็สอบถามเรื่องนี้
เกี่ยวกับช่วงเวลาในการที่จะให้คนรับประทานอาหารที่ร้าน
จนกระทั่งมีคำแก้เขาเรียกคำแก้ใช่ไหม
แก้ออกมาใหม่ว่าคนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะรับประทานอาหารได้ที่ร้านนะตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามทุ่ม
งั้นแปลว่าถ้าเกิดใครไปที่ร้านอาหาร
ตั้งแต่สามทุ่มถึงหกโมงเช้าต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้น

โมงเช้าถึงสามทุ่มคุณยังทานที่ร้านอาหารได้
แต่ร้านอาหารต้องมีมาตรการเว้นระยะห่างหรือควบคุมเข้มข้นก็ตาม
แต่ถ้าหลังสามทุ่มไปถึงหกโมงเช้า
ท่านไม่สามารถนั่งรับประทานอาหารในช่วงค่ำคืนในร้านอาหารได้ชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะก็คือจริงมันเป็นการขยับเวลานั่นแหละ

ใช่ขยายเวลาอีกสองชั่วโมงให้นั่งกินที่ร้านได้นะครับ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนข้อเรียกร้องข้อเสนอแนะต่างของทางด้านผู้ประกอบการ

เขาบอกว่าเขาก็มีความเดือดร้อนเหมือนกันนะครับ
ซึ่งทางนายยกสมาคมพัฒนาคารก็ได้รับประกันบอกว่า
ถ้าร้านไหนทำไม่ได้ต้องถูกปิดนะครับ
ถึงแม้ว่าจะนั่งกินที่ร้านถึงสามทุ่ม
แต่ถ้าคุณควบคุมไม่ได้นะฮะไม่มีมาตรการที่เข้มข้นในร้านของคุณ

นี่ก็ขยายเวลานะฮะจะได้ชัดเจนกันเมื่อวาน
พอ มติของกรุงเทพมหานครออกมาคนก็แชร์กันเยอะ
พอตอนเย็นก็เป็นมติออกมาจากท่านนายกรัฐมนตรีและก็สบค.

ใช่ค่ะคือคนก็อาจจะแบบสับสน
อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าจะต้องติดตามข่าวสารอัปเดตกัน

เราเหมือนกับต้องอัปเดตทั้งภาคเช้าภาคบ่ายเลยล่ะค่ะ